ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยครับผู้ชายคนนี้จู่ๆโสดไม่ทันตั้งตัวฮะ
เมื่อก่อนเขามีเมียนะ แล้วเขาเนี่ยต้องไปทำงานที่เกาหลี
แบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพราะแอบไปทำงานผิดกฎหมายแบบเป็นผีน้อย
หาเงินส่งมาเลี้ยงดูเมียซึ่งอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่ชัยภูมิ ค่ะ
วันดีคืนดีเมียถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้สิบสองล้าน อ้าวโอเค อู้ ว้าว
งั้นเราไม่ต้องเหนื่อยอยู่ที่เกาหลีอีกแล้ว กลับมาเมืองไทยดีกว่า ไม่ต้องอยู่กับผีกฎหมายแล้ว เออ
เข่าแทบสุด เมียชิ่งไปแต่งงานใหม่กับตำรวจฮะ ทำไมคะ
วันนี้ก็เลยมาขอความเห็นใจและขอความเป็นธรรมกับทนาย
รณรงค์แก้วเพชรทนายคู่ใจเนี่ยครับ ขณะเขานั่งฟัง
ยังซับน้ำตาชีวิตของเขาเองเลย ฟังเรื่องราวชีวิตตัวเอง
แล้วก็ร้องไห้นะครับ นายนารินหรือว่านายเอกอายุสี่สิบเจ็ดครับ
ชาวชายภูมิเดินทางไปพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ที่สำนักงานทนายคู่ใจที่นนทบุรี นี่นะฮะไปพร้อมกับน้องสาว
ร้องเรียนขอความเป็นธรรมครับกับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาบอกว่าเขาถูกเมียรักที่แต่งงานอยู่กินกันมาเกือบสิบสามปี
มีลูกด้วยกันสามคน ชิ่งหนีเขาครับหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้าน
คือรวยปุ๊บทิ้งปั๊บไปแต่งงานใหม่กับตำรวจครับ
เขาเล่าให้ฟังย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินติดหนี้เกือบ สอง ล้าน ค่ะ
ตัดสินใจไปทำงานที่เกาหลีกันดีกว่า ทั้งสองคนจูงมือกันไปไปทำงานแบบเป็นผีน้อยที่ นั่น ด้วย กัน
ไปทำงานด้วยกันแล้วมีลูกด้วยกันครับ ช่วงนั้นปรากฏว่าแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยตาย
เมียก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันกลับเมืองไทยก่อนก็แล้วกันจะไปจัดการเรื่องงานศพ
เมียก็กลับมาก่อนส่วนตัวเขายังทำงานเป็นผีน้อยอยู่ที่เกาหลีครับ
เมียกลับมาอยู่ไทยรอบนี้ก็อยู่ยาวเลยครับไม่ได้กลับไปหาเขาอีก
เขาก็ทำงานงกส่ง เงินให้เมีย ทุกเดือนซื้อข้าวซื้อของร่วมกันมันอยู่ใน ญาติพี่น้อง เขาอะไรผมไม่รู้เรื่อง
นานไปทำไมเมียดูแปลกๆไม่ค่อยดูแลลูกบ้างแหละติดต่อยากขึ้นบ้างแหละ
เริ่มเอกใจ แหม ข้าเขาบอกว่าเซนส์ของผู้หญิงนี่คือค่อนข้างแม่น
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเซนต์เขาก็ค่อนข้างจะแม่นเหมือนกัน ค่ะ
สังหรณ์ใจเหมือนว่าเมียจะมีมือที่สามหรือเปล่าจะมีคนอื่นหรือเปล่า
แต่เอานะเพื่อลูกมีลูกสามคนใช่ไหมฮะอยู่ด้วยกันเนี่ย มีลูกสามคน อืม
เพื่อลูกก็ประคับประคองความสัมพันธ์
ปีที่แล้วครับลูกสาวโทรมาบอกว่าพ่อมีข่าวดีแม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ได้สิบสองล้านเลยนะ โอ้โหเขาบอกว่าใจฟูมากดีใจมาก

แอบมาเป็นผีน้อยที่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย
อันตรายแล้วก็เพิ่งมีข่าวว่าคนไทยตายอย่างน่าสงสารที่นั่นด้วยใช่ไหมฮะ

เพราะรู้ว่าครอบครัวไม่ลำบากแล้วมีเงินต้องเป็นสิบล้านใช่ไหมฮะ

ภาพที่เขาเห็นแล้วมันบาดตาบาดใจ
เป็นภาพงานแต่งเมียเขากับผู้ชายคนใหม่ที่เป็นตำรวจฮะ
เนี่ยครับเขาบอกโอ้โหเห็นภาพแล้ว
ใจที่มันฟูฟ่องตอนอยู่เกาหลีตอนนี้คือมันแฟบมันห่อ

เสียใจมากครับทำเพื่อลูกเพื่อเมียมาโดยตลอด
ทำไมเขาถึงต้องเจอเมียทำแบบนี้

ตั้งแต่นานแล้วผมก็ได้ยินข่าวอยู่

แต่ว่าพอพอมาถูกลอตเตอรี่แล้วก็ก็เหมือนกับว่า
มันก็เหมือนกับเหมือนส่งให้เขา
ไปหากันง่ายขึ้นเพราะว่ามันเขาก็มีเงินแล้วเนาะ

แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะกล้าที่จะแต่งงานกัน

อยากคุยกันเรื่องหลายอย่างเรื่องลูกเรื่องอะไร ครับ
แล้วก็อยากถามเขาที่จริงผมอยากเจอหน้าเขา
ผมอยากถามเขาตรงๆว่าว่าทำไมถึงทำแบบนี้
อยากถามตรงว่าทำไมถึงทำแบบนี้
โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เพลงดัง ของคุณดาวใจไพจิตร

ถ้าใครสงสัยว่าเขาเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะถ้าเขาไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกัน
เขาจะส่งเงินให้กับฝ่ายหญิงทำไมทุกเดือน
แล้วที่ฝ่ายหญิงถูกลอตเตอรี่ถามว่าต้องแบ่งกับฝ่ายชายไหมเนี่ย
ก็ตอนที่เขาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยจริงก็ต้องแบ่งคนละครึ่ง

เนี่ยทนายบอกแบบนี้นะฮะ

แล้วก็มาแต่งงานจริงน่าจะรู้กันแล้วนะว่าเขาไม่ได้เลิกกัน

ทนายบอกว่าตั้งข้อสังเกตแบบนี้ไว้ก่อน
ถ้าเป็นตำรวจจริงและยังมาแต่งอีก

และโทษหนักถึงกับว่าต้องออกจากราชการนะครับ
แม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ตาม
แต่มันเป็นที่รับรู้กันในหมู่บ้านไง

เพราะว่าไปทำงานที่ต่างบ้านต่างเมืองไง

ส่งเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียที่ชัยภูมินั่นเอง

ผมว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ยฝ่ายชายเขาไม่จำเป็นต้องส่งเงินให้เดือนละต้องเกือบสามหมื่นคุณจะบ้าเหรอเขาเกิดไม่ได้เป็นผัวเมียกันจะส่งเงินให้ทำไม แสดงว่าเขายังอยู่กินกันฉันสามีภรรยาอยู่ในขณะที่เขากำลังซื้อลอตเตอรี่ มันก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งตามหลักกรรมสิทธิ์ร่วม ส่วนสามีใหม่ที่มาแต่งงานเนี่ยเห็นว่าเป็นตำรวจใช่ไหม
ว่าเขายังไม่ได้เลิกกันถ้าเขาเลิกกันแล้วอะทางนี้จะส่งเงินให้ทำไม เขามีสิทธิ์ที่จะยื่นเอาผิดทางวินัย
โทษหนักสุดนี่คือออกจากราชการตำรวจนะครับ
แม้ว่าเขาจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม

เพราะว่าในฝั่งของฝ่ายชายก็
เล่าความคับแค้นใจมาเยอะเลยนะฮะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยไม่มีใครอยู่ที่บ้านนะครับ
พยายามติดต่อไปที่พี่สาวของฝ่ายหญิง
อ้าวโชคดีติดต่อได้
พี่สาวยินดีให้ข้อมูลทางโทรศัพท์
ก็บอกว่าฝ่ายชายเนี่ย
เขาเป็นคนมาขอเลิกกับน้องสาวพี่นะ
แล้วต่างฝ่ายต่างก็ไปมีคนใหม่
จนกระทั่งน้องสาวพี่เนี่ยเขาไปเจอคุณตำรวจ

ส่วนลอตเตอรี่เนี่ยยอมรับว่าถูกจริง
แต่นั่นเป็นเงินของน้องสาวที่ไปซื้อนะ

แล้วเงินที่ได้มาก็ควรจะต้องเป็นของน้องสาวพี่สิ

ก็บอกโทรมาบอกว่าเลิกขอเลิกเพราะฝ่ายหญิงกลับมาเมืองไทย ก็ก็เลิกกันไปแล้วก็แล้วไปก็ไม่มีอะไรเขาก็มีแฟนใหม่ ครับ
หรือมีไม่รู้อยู่ต่างประเทศน้องสาวก็ไม่มีเอก็เลยมาเจอกับแฟนคนใหม่ ครับ ก็เลยมาแต่งงานกัน แล้วเงินที่ว่าถูกลอตเตอรี่อะไรน่ะ ก็เป็นเงินของทางฝ่าย ครับ
เพราะเขาถูกถูกเองฝ่ายแฟนเก่ามันไม่ได้เกี่ยวไงพี่
ครับ ก็ แล้วเขาไปพูดอย่างนั้นน่ะมันเสียหายไงแล้วเลย
ว่าจะให้ให้ทำยังไงดี อ๋อเอ่อคือ

ก็คือเขาเลิกกันตั้งแต่ก่อนจะถูกรางวัลถูกต้องไหมครับพี่?
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเป็นข้อมูลแบบที่พี่สาวบอก
อันนี้ก็คงต้องไปพิสูจน์กันแล้วครับ
ขณะที่ฝ่ายชายร้องห่มร้องไห้เสียใจเนี่ย

ก่อนหรือหลังที่ฝ่ายหญิงถูกลอตเตอรี่

จำนวนเงินที่ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนกันเหล่านี้ครับ

ทางฝั่งพี่สาวยืนยันว่าน้องสาวเลิกกับนายเอก

คนที่มาแต่งงานใหม่กับน้องสาวพี่เนี่ย

แล้วก็มาแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมาย

จะดำเนินคดีกับนายเอก
หรือว่านายนารินที่มากล่าวอ้างแบบนั้นหรือไม่

จากทุกฝ่ายจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ